ไปดูเกมระหว่างเมืองทองกับศรีสะเกษนะครับ
นัดที่เก้าเมืองทองเล่นในบ้านนะครับ
เดี๋ยวในช่วงสัปดาห์หน้าก็จะมีโปรแกรม

จังหวะประตูนะครับของมงคลทศกรัยนะครับ

การเปิดของธีรทรบุญมาธานาทีสิบเก้านะครับ
หนึ่งศูนย์ ในช่วงครึ่งแรก
และการยิงของอริสักไกรสอนนะครับ
จากการจ่ายของธีรศิลป์นาทีหกสิบสี่หนีสองศูนย์
แต่อธิสักไกรสอนเจ็บจากจังหวะนี้ครับ
ไปเจอเอกพันธ์จันดากรนะครับ

แล้วไปย่ำที่ข้อเท้านะครับ
สแกนล่าสุดเนี่ยกระดูกไม่ได้หักนะครับ ครับ

ที แปดสิบเก้า จากทิสตองโดคนนี้ครับ
ธีรสินจ่ายสองลูกเลยครับ
เมืองทองชนะสามศูนย์เก็บเพิ่มยี่สิบสี่คะแนน
ทวงจ่าฝูงคืนจากบุรีรัมย์ได้สำเร็จนะครับ

เชียงรายก็ต้องการ ที่จะบี้ในหัวตารางให้ได้นะครับ

ราเฟลโคโยโดนวิกเตอร์กาโดโซทำฟาวและเป็นเฟลิเป้
อาเซเบโดยิงไม่พลาด หนึ่งศูนย์ ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก
อุบลจัดตัวเนี่ยพัก ตัวเก่งไว้สองตัวและสีโรจน์ก็เป็นสำรองนะครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่ากะจะมาบี้ในครึ่งหลังแต่โดยอีกหนึ่งลูกนะครับนาทีเจ็ดสิบสาม
วันเดอร์ลุยสทำชิ่งกับราเฟลโคโยแล้วยิงเสียบเสาเข้าไปครับ

หก ปียพลผานิชกุลนะครับไปกระแทกมาเรโนมอริเอสนอกเกมครับ

ครับ ดูอีกครั้งครับมุมนี้ ผู้ตัดสินก็มองว่าขัดขวางการเล่นนะครับ

เนวิยาไบรำนะครับสังหารเข้าไปให้อุบลยูเอ็มทีนั้น ไล่มาเป็นหนึ่งต่อ
แต่ไม่ทันครับจบเกมเชียงรายบุกมาชนะด้วยสกอร์นี้แหละครับ ครับ
ก็ทำให้เชียงรายนั้น กลับขึ้นไปเป็นอันดับสองของตารางและอุบลแพ้คาบ้านเกมแรก
ในฤดูการนี้เลยครับก่อนนี้สี่เกมพวกเขาชนะสองเสมอสองนะครับ
ส่วนผลในคู่ที่เหลือไทยฮอนด้าแพ้สุโขทัยไปศูนย์ต่อ
การท่าเรือแพ้บางกอกกราสคาแพสเตดียมไปศูนย์ต่อสาม
และนครราชศรีมานั้นเสมอกับราชบุรีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ผ่านเก้าเกมครับเมืองทองยี่สิบสี่แต้มนำเชียงรายสองคะแนนนะครับ
นำบุรีรำอันดับสามอยู่สามแต้มอันดับสี่เป็นบางกอกกราสสิบเจ็ดคะแนน
และ บี ซี เทโรศาสนะนะครับกลับมาอยู่หัวตารางอีกครั้งนะครับ
โอ้โหหลังจากฟอร์มทีมมาใหม่สิบห้าแต้มครับ
ไปดูหลีกสูงสุดของโต๊ะเล็กกันบ้างฟุตซอลครับ
มีเกมมาให้ดูกันหนึ่งคู่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ
ชุดสีส้ม เป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครนะครับในฤดูกาลนี้เจอกับนครราชสีมาเดอะมอลล์วีวันครึ่งแรกนำ หนึ่งศูนย์ นะครับจากพีรพันธ์พุ่มเพชรนาทีสิบเจ็ดจากนั้นในช่วงครึ่งหลังนะครับ ยิงทีเดียวสองลูกเพิ่มอีกครับนาทียี่สิบเก้าจากวรปัตรจิวจรัสวงศ์
อุฤทธรสนาการนะครับและนาทีสามสิบ

เก่งมากนะครับสายตาไวครับมองเห็นแล้วน้ำหนักดีมาก

ส่วนใหญ่ในเวลาซ้อมเขาจะให้ยิงแบบนี้กับประตูเปล่าเลย

ใช่เหมือนการปล่อยบอลเราหัดปล่อยบอลดูแล้วก็เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็มาได้อีกสองประตูนะครับ
จากพลพัฒน์วงดนตรีนะครับนาทีสามสิบหกและ อนุวิทย์ทองอร่ามนาทีสาม
เก้า นะครับก่อนจบเวลานาทีเดียวนะครับก็ชนะ หกศูนย์ ครับ
ขาดลอยเลยรักษาสถิติไร้พ่ายต่อไปเป็นทีมเดียวที่ไม่แพ้ใครนะครับ
ก็มาเป็นสิบสองแต้มนะครับซึ่งผลการแข่งขันพวกเขาเนี่ย

การท่าเรือชนะบางกอกซิตี้ สามสอง นนทบุรีนะครับ

และกรมทางหลวงเสมอกับสมุทรสาครหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ดูตารางคะแนนกันสักหน่อยครับ
และการท่าเรือแต่ว่านำอยู่เพราะลูกได้เสียนะครับ
บวกแปดเท่ากับทางแบงคอกแต่ว่ายิงได้เยอะกว่านะครับ
ยิง ยี่สิบ ขณะที่แบงคอกนั้นยิงไป สิบแปด นะครับ
การท่าเรือเนี่ยบวกอยู่ห้าลูกอยู่ที่สามนะครับ

และสมุทรสาครสิบคะแนนครับ
ครับ ตารางคะแนนนี่ใกล้ๆกันมากเลยนะ เท่ากันเลย ใช่ครับในช่วงออกสตาร์ทเนี่ยยัง ยังมองไม่ไม่ค่อย
พลาดเสียคะแนนกับทีมเล็กเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ทีมใหญ่บางทีมเนี่ยจะทำแต้มห่างได้เหลือเวลาอีกพอสมควรเลย ส่วน